คือมีรถตู้คนขับ ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาคงจะซิ่งมาแล้วแหกโค้ง
ประเด็นคือตอนที่มีคนพยายามจะเข้าไปช่วย
เจ้าตัวร้องไห้ฟูมฟายแล้วบอกว่าช่วยเมียผมก่อนช่วยเมียผมก่อน

คิดว่าต้องมีใครติดอยู่ในรถก็พยายามจะดำช่วยค้นหา

โอ้โหนี่แหละค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

มาอย่างเร็วแล้วมันเป็นทางโค้งพอดี
แหกโค้งตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ
กู้ภัยก็ไปถึงหลังได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ตรงนี้ค่ะเป็นรถตู้สีดำขับมาด้วยความเร็ว
ตรงทางกลับรถใต้สะพานพระรามห้าถนนนครอินทร์
ที่ตำบลบางไผ่เมืองนนทบุรีนะคะ
เสียหลักนะคะโอ้โหเสียงดังสนั่นเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืนสี่สิบสามนาที

พอหลังเกิดเหตุกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
ไปเจอผู้ชายคนนึงค่ะก็ลอยตัวอยู่ค่ะ

กู้ภัยก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือนี่คุณผู้ชม
ลองดูนะเจ้าตัวเนี่ยร้องไห้ฟูมฟายเลยนะคะ
กู้ภัยก็ต้องเอาพยายามนำตัวขึ้นมา
โยนทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวห่วงยางอะไรลงไป
แต่เจ้าตัวตอนนั้นคือฟูมฟายร้องไห้แล้วพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
พอเอาตัวเขาขึ้นมาได้เฮ้ยเขามีปืนอะ
มีปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกเหน็บอยู่ที่บริเวณเอว
ก็เลยต้องมีการปลดออกมาก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย
เห็นว่าเจ้าตัวมีบาดแผลทั้งหัวแตก

ทราบต่อมาว่าเขาคือสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรตินะคะ
เศษวงปัญญาเป็นตำรวจไซเบอร์คุณผู้ชมคะ
ส่งเสียงร้องบอกว่าช่วยภรรยาผมด้วย
ติดอยู่ในรถลองฟังตอนนี้หน่อยค่ะ

มากับแฟนสองคนใช่ไหมรวมรวมเองด้วยใช่ไหม
ครับ
พอเจ้าตัวพูดแบบนี้กู้ภัยเขาต้องไปงมหานะ
เพราะว่าเขาต้องไปช่วยเหลือคนที่ยังอยู่นะคะ
อาจจะจมน้ำอยู่หรือยังไงหรือติดคาอยู่ในรถ
ทีนี้กลายเป็นว่าเออมันก็แปลก
เพราะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วลงไปดูมันก็ไม่มีใคร
พอกลายเป็นจากบอกว่ามากับแฟนสองคน
ตอนหลังมาบอกเปลี่ยนเป็นสามคนแล้ว
แล้วก็สี่คนบ้างห้าคนบ้าง
อันนี้เริ่มไม่ใช่แล้วชุดประดาน้ำก็พยายามสำรวจภายในรถ

จนกระทั่งเจ้าตัวคนเจ็บเริ่มตั้งสติได้
แล้วบอกใหม่บอกว่าอ๋อผมขับรถมาคนเดียว
ก็เลยรีบนำตัวเจ้าตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าไปก่อน
สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้รถตู้คันนี้ขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้

สภาพกระจงกระจกแตกพังเสียหายหมดเลยนะคะ
แล้วย้ายไปไว้ที่สภบางศรีเมืองค่ะ
ทีมข่าวของเรามีวงจรปิดห่าง
ดเหตุประมาณสามร้อยเมตรด้วยนะคะ นี่นะคะดูค่ะ รถคันนี้นี่แหละค่ะหูมาเร็วจริงๆอันนี้ก็ขับมาเร็วเหมือนกันเบี่ยงซ้ายด้วยนะจังหวะเหมือนจะกลับรถค่ะ

หลังจากนั้นไม่นานกู้ภัยก็มาถึง
คุณนิติชาวค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปลองดูหน่อย
ไปลองจำลองเส้นทางจุดเกิดเหตุตรงนี้
ว่าถ้าเกิดว่าคนขับรถมาแล้วขับมาด้วยความเร็วเลยนะ
แล้วไม่เบรกเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุสูงมากค่ะ
ช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบท
ก็มาเคลียร์พื้นที่ถอดเสากล้องวงจรปิดที่พัง
เพราะมันพังอะโดนชนตรงนั้นอะเนี่ยนะคะ
ที่พังเสียหายออกไปค่ะ อ่า

พังยับเยินโอ้โหล้อเนี่ยถึงขั้นหลุดออกมาเลยค่ะ
ไปที่ทางด้านของแม่ของสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรตินะคะ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราตอนนี้อาการลูกชายพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ก็ยังมีอาการเบลอจำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เท่าที่รู้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกเห็นบอกว่ามีประชุมกับทีมงานนะคะ
ไม่ได้ดื่มเหล้าหรอกขับรถกลับบ้าน
เห็นบอกว่าโทรไปหาแฟนสาวด้วยบอกว่าจะกลับบ้านแล้วนะ
แต่สุดท้ายไม่รู้ยังไงมาเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
เขาเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแล้วก็เกิด เหตุการณ์อะไรอะไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงไปชนประสบอุบัติเหตุตัวเขาว่าก็ยังเบลอๆยังจำไม่ได้ อาจจะเพราะว่ามันมันแรงกระแทกกับศีรษะด้วยอะค่ะ แต่อืมครับ

คือตอนนั้นดูในข่าวแล้วอาจจะว่าดูเขาสับสน
ไม่แน่ใจว่าแรงกระแทกเพราะว่าเพิ่งถามแฟนเขาว่าเขาบอกว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาโทรหาก่อนจะกลับบ้าน

อาจจะเป็นจิตใต้สำนึกเขาอะว่า เออสุดท้ายเขาคุยกับแฟนเขาอยู่